ไปหาเนื้อคู่อ้าวแต่ไม่ใช่เนื้อคู่
อันนี้คือเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปกินส้มตำก่อน
ให้มันแซ่บเผ็ดเสด็จใจไปเลย

คุณสั่งอะไรคุณก็ได้เพราะว่าทานกันเป็นคู่เป็นหมู่คณะมันอร่อยจริง
ไปดูกันไปร้านแซ่บปากโปครัวคุณนางนะคะ
อยู่หลังตลาดนาหลักซอยแปด
ร้านนี้เนี่ยก็คือร้านคุณพักกรยาพลสาย

ร้านนี้นะขายส้มตำกันแบบโอ้โห

ไม่ได้มีแค่ส้มตำอะไรนะตำไทยตำปูตำปูปลาร้านะ
เพราะว่าเขามีสารพัดตำเลย
อร่อยจนนักชิมเนี่ยมานั่งรอต่อคิวกันนะคะคุณ

คือที่สำคัญนะเขาบอกว่าถ้ามาช่วงเที่ยงแบบนี้นะ

คนเยอะเหรอคะคนเยอะมากแน่นมากนะคะส่วนความเด็ดของที่ร้านก็คือความนัวที่มันลงตัวเป๊ะมากเลยโดยเฉพาะ เมนูจากปูม้าสด ครับ
คุณค่ะขายอยู่ที่จังหวัดเลยนะแต่ปูม้าเนี่ยสดมาก
ไม่มีการฟีสน้ำแข็งเนื้อปูไม่หาย
เนื้อจะสดหวานอร่อยเป็นพิเศษเลยนะคะ
และถ้าเกิดว่าใครชอบกินแบบเผ็ดรสจัดหน่อย
หรือว่าเผ็ดน้อยหน่อยก็สามารถสั่งความเผ็ดได้หลายระดับเลย
มีทั้งเผ็ดอนุบาลเผ็ดปฐมเผ็ดมัธยม
หรือแม้กระทั่งเผ็ดแบบมหาลัย
ใช่ค่ะเป็นแบบสุดปรี๊ดอันนั้นคือตำพริกอย่างเดียวนะคะนี่ก็มีหลากหลายอย่างไม่ได้มีแต่ส้มตำนะ
คุณเห็นไหมมีไส้ย่างมีไข่ตุ๋นมีอะไรแบบนี้เยอะมากเลย

เพราะว่าเขาบอกว่าปูมาร้านนี้เนี่ยสั่งตรงมาจากนครศรีธรรมราช

ไม่มีการค้างนะเพราะว่าส่งกันแบบวันต่อวัน

และมาดูเมนูสารพัดตำของร้านนี้กันบ้าง
นี่ก็ต้องมีตำข้าวโพดแน่นอนเห็นข้าวโพดมาขนาดนี้นะคะ
แล้วก็มีตำหอยแครงที่คุณชนะบอกเห็นแว๊บ
หอยแครงตำกุ้งสดตำไทยตำลาวตำปลาร้าตำซั่วตำมั่วตำแตงตำอะไรก็ตำไป

เริ่มต้นก็ที่จานละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ไปถึง๑๕๐แล้วแต่ถ้าเป็นปูม้าเป็นอะไรก็ราคาตามนั้นเลย
ใครอยากมาแซ่บนัวแบบนี้มากันได้ที่ร้านแซ่บปากโปครัวคุณนางนะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงหกโมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุด
ที่เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เนี่ยนะมันมีเหตุผล

คุณควรจะโทรไปสั่งจองไปสำรองที่นั่ง

โอ้โหที่นั่งนี่เต็มเลยนะ

จองโต๊ะล่วงหน้าหรือว่าจะออเดอร์อาหารล่วงหน้า

ร้านแซ่บปากโป

เบิร์นปากเบิร์นเผ็ดจนปากเบิร์นโอ้โหอะไรจะเผ็ดขนาดนั้น
ซูดปากกันไปนะเห็นแบบนี้ก็น้ำลายไหลกันแต่เช้าเลยอะ